นี้ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยจริง

ไปเพื่อนเราไปลำบากด้วยกัน
ต้องแบบไปเป็นแก๊งนะเป็นหมู่คณะนะ
จะบอกให้นะคนที่อยู่ริมนอกสุด
เหนื่อยสุดอะ

คือต้องวิ่งไกลกว่าเขาอะ
คนวิ่งลานในบ่อโครน
งานนี้คืองานเปิดโลกทะเลโครนครั้งที่สิบเอ็ดตอนลุยโครนไปด้วยกัน
นี่เป็นตอนของเขานะนี่คือไฮไลท์ของงานนี้ฮะ
เป็นการจำลองรูปแบบการละเล่นมาจากกีฬาวัวลาน
โดยจะขุดบอกโคนแบบนี้เลยแล้วก็ปักเสาไว้ตรงกลางอย่างที่เห็น
วนรอบเสาแบบนี้ถามว่าวิ่งสักกี่รอบดี
กี่รอบ โอ้โห ห้าเจ็ดรอบ
เหนื่อยอยู่นะ ผมรอบเดียวผมนอนแล้ว

น้องใบตองเพราะมันเหนื่อยดูดิ
เด็กน้องหนูเขาก็สนุกสนานแต่ได้เรียนรู้ครับ
งานนี้นะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญของเพชรบุรีมาเปิดงานนะ
ก็คือคุณนัทชัยนำภูลสุขสรรค์
เป็นผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี

แล้วก็ท่านบอกแบบนี้ว่างานนี้เป็นการนำจุดเด่นของอำเภอบ้านแหลม
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเล

เอาจริงนะตั้งใจเนี่ยก็คือให้เด็กน้องหนู
เยาวชนในพื้นที่ได้มาเรียนรู้
รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่เขาได้มารวมตัวกัน
เล่นแล้วก็จัดกิจกรรมสนุกแบบนี้
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าการจัดงานแบบนี้ได้รับ การตอบรับที่ดี
แล้วจัดไปแบบไหนยาวเลย
เมษายนนี้ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
ลองไปดูสิเนี่ยอยากให้ไปนะเพชรบุรีเนี่ยโอ้โห
เมืองของดิบของดีเยอะแยะแล้วไปแล้วอย่าลืมนะหนมหม้อแกง
ตอนนี้ดิฉันเป็นห่วงคนคนริมอะ ทำไม

ก็แน่นอนล่ะคนริมต้องต้องแข็งแรงสุด
สงสารเขาอะล่วงทุกทีมเลยคนริมอะ
โอ้ต้องแข็งแรงนะเรี่ยวแรงกำลังขาต้องมี
ดิฉันขออยู่ติดเสาได้ไหม
แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาก็อันเชิญน้องใบตองขึ้นสู่ยอด
ไม่ได้เชิญธงคนไม่ใช่ธงชาติ
จะเชิญขึ้นสู่ยอดเสาทำไม

จ้าขนมหม้อแกง ใช่ขอบคุณครับ